ป้าแกเนี่ยปั่นจักรยานมาแล้วล้ม
ตอนกู้ภัยไปช่วยเนี่ยโวยวายใส่

นี้เนี่ยดูทรงแล้วคุณผู้ชมว่ายังไงคนเมาคนไหนนะที่บอกตัวเองว่าเมา
เหตุการณ์นี้อยู่ที่ถนนในบขสกระบี่ค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะผู้หญิงคนนี้คุณป้าคนนี้เนี่ยอายุสัก
ปีได้ อาการเป็นแบบนี้เลยโวยวายใส่กู้ภัยค่ะที่ไปช่วยเหลือ ซึ่งป้าแกเนี่ยปั่นจัก

พยายามช่วยเหลือพยายามช่วยเหลือโดยการที่จะพาส่งโรงพยาบาล
หรือว่าจะพาส่งบ้านแต่ป้าไม่ยอมค่ะ
ปัดมือปัดไม้แล้วก็พูดแต่ไม่ได้เมา
ทีนี้พอดูแล้วเนี่ยตามเนื้อตามตัวป้า

คือไม่ได้มีร่องรอยไม่ได้มีแผลไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวาน

ป้าแกก็ยังไม่ยอมสุดท้ายกู้ภัยบอกว่าอะ
ถ้ากู้ภัยไม่ไหวนี่ต้องให้ตำรวจค่ะ
บอกตำรวจสพเมืองกระบี่มาช่วยหน่อย
ทีนี้พอป้าเห็นตำรวจคุณผู้ชมว่าจะโวยวาย

เปล่าค่ะป้าสงบลงเลย
ยอมตำรวจเลยนี่นี่เห็นไหม
ตำรวจเนี่ย พาขึ้นไป
ดึงตัวขึ้นมาป้าแกก็ค่อยเดินตามตำรวจมาแบบนี้
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าไงรู้ไหมป้าดื่มเหล้าเมาประจำ
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยสร้างปัญหาให้ใครนะ
รอบนี้เห็นรถจักรยานของป้าล้มไงเป็นห่วง
รีบบอกกู้ภัยให้มาช่วยเหลือก็ไม่คิดเหมือนกัน
ว่าป้าจะโวยวายแบบนี้นี่ตำรวจพาขึ้นรถตำรวจ